ที่รัชบุรีนะครับมีคนร้ายบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทรัพย์ของเจ้าของร้านชำ
แต่นี่สุนัขฮีโร่ มาช่วยเอาไว้ แม้จะได้เงินไปแต่ถ้ามันไม่มาช่วยเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ดูนะฮะนี่เจ้าของร้านยืนอยู่นี่คนร้ายมาแล้วจอดรถแต่ไม่ดับเครื่องนะ
ขอซื้อถ่านหน่อยป้า คุณป้าเจ้าของร้าน ก็เดินเข้าไปด้านในนี่ เดี๋ยวมีกล้องด้านในเห็นไหม
ป้าก็จะหยิบถ่านให้นี่แล้วอยู่ดีชักมีดมาเลย บอกมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ตอนนั้นป้าก็ต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะฮะเพราะมันมีมีด มีเงินอยู่ในเอี๊ยม
กำลังจะถอดเอี๊ยมให้เชื่อไหมฮะทุกผู้ชม คนร้ายมันไม่รอมันเอามีด
ตัดเอี๊ยมป้า นี่จังหวะนี้ นี่สุนัขมาง่ำไปที่น่องทีนึง
แต่ยังได้เอี๊ยมไปนะฮะ ซึ่งในเอี๊ยมเนี่ยมีเงินอยู่ห้าพันบาท
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่ฮะเห็นไหมปึ้มง่ำเข้าไปนี่
ซึ่งคุณป้าเจ้าของร้านแกบอกว่า ถ้าสุนัขตัวนี้ที่เลี้ยงเอาไว้มันไม่มา
ง่ำที่น่องคนร้ายตรงนี้เนี่ยไม่รู้ป่านั้นจะโดนแทงไปหรือเปล่า
เพราะกำลังจะถอดเอี๊ยมให้คนร้ายคนร้ายบอกมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ไม่ทันมันมันเอามีดตัดเอี๊ยมเลย นี่แล้วป้าหนีมาทางนี้เห็นไหมฮะ
สุนัขยังวิ่งเห่าคนร้ายอยู่ มันก็ขึ้นจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
โอ้โหเห็นไหม สุนัขยังตามเลยตามไปแบบนี้ นี่ฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ร้านปิ่นเพชรนะฮะ
เป็นร้านขายของชำอยู่ที่หมู่หกตำบลดอนคาอำเภอบางแพรจังหวัดรัชบุรี
ร้านของคุณป้าปิ่นเพชรอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
คือป้าปิ่นแกบอกว่าวันเกิดเหตุคือสิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ
โมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงนี่ก็ตามภาพเลยคนร้ายนี่ใส่ไอ้โม่งมาเลยนะ
ล้อสีฟ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดหน้าร้านไม่ดับเครื่อง
บอกขอซื้อถ่านหนึ่งถุง แล้วก็ตามภาพเลย
ป้าบอกโอ้โหโชคดีเดชบุญเหลือเกินคือมันตัดเอี๊ยมไปเนี่ยในเอี๊ยมเนี่ยมีเงินอยู่ห้าพันบาท
แต่จังหวะนั้นเนี่ยถ้าเจ้าหมีเจ้าหมีคือสุนัขตัวผู้สีดำ
อายุประมาณห้าปีที่เลี้ยงเอาไว้ ถ้ามันไม่มางับน่องคนร้ายเนี่ย
ไม่รู้จะทำร้ายป้าหรือเปล่าจากนั้นคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์
หลบหนีไปป้าก็โทรแจ้งผู้ใหญ่โทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด ที่ท่านเห็นนี่แหละ
ซึ่งทุกวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะฮะ ยังจับไม่ได้นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายน นี่เจ้าหมี
ส่วนคุณป้านี่บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยโอ้โห คือยัง ยังภาวะอยู่อะ
เพราะมันยังจับคนร้ายไม่ได้ไงยังภาวะอยู่เปิดร้านมาเกือบสามสิบปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรก
และขอให้เป็นครั้งสุดท้ายโชคดีมากที่เจ้าหมีมันมาช่วยไล่คนร้าย
มาช่วยกัดคนร้ายให้นี่คือสุนัขคู่ใจเลย
ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าอ่าต่อให้มันไม่ทำร้ายป้านะ ค่ะ
มันจะเอาอย่างอื่นอีกหรือเปล่าถ้าเกิดเห็นว่าไม่มีใครเห็น
ไม่มีสุนัขมาช่วยมาเห่ามันจะเอาอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะ
เพราะปกติป้าแกใส่สร้อยคอทองคำด้วยนะฮะ
แล้วก็ได้เงินไปเนี่ยจากในเอี๊ยมเนี่ยคือ ห้าพัน บาท ค่ะ ก็รีบติดตามให้หน่อยอะก็ยังกลัวๆอยู่บาง
คนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาอีกก็กลัว ก็กลัวอยู่ก็ยังกลัวอยู่ ก็อยากเร่งให้จับได้เร็ว ก็คือเคสนี้เคสนี้ จริงๆแล้วก็คือว่าได้น้องหมาช่วยไว้ ๆค่ะได้น้องหมาช่วยไว้ด้วย ถ้าไม่มีน้องหมาก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็น
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตำรวจลงพื้นที่มาหาหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
นอกจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวคนร้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางสพโพหักบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวให้อยู่
ให้ชุดสืบสวนเนี่ยไปหากล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
คาดว่าจะได้ตัวในเร็วนี้
เผื่อใครเห็นแล้วจำได้

คันนี้นะฮะจักรยานยนต์แบบนี้
เห็นไหมแต่รูปร่างแบบนี้เนี่ย
ลักษณะแบบนี้ คนรู้จักต้องจำได้
เผื่อใครพบเห็นนะคะจะได้ให้ ข้อมูลจะได้จับให้ได้ใช่ไหม

ยิ่งตอนที่เข้ามาในร้านเนี่ยจะเห็นชัดหน่อย
ว่าเออรูปร่างลักษณะแบบนี้แบบนี้นะฮะ
มัดระวังตัวกันหน่อยนะกลางวันแสกแล้วเนี่ย
ข่าวสุนัขสองข่าวนี้คนละอารมณ์กันเลยนะพี่อุ๋ยนะ
ทีมข่าวของเราอัปเดตข้อมูลมาให้คุณผู้ชมถามเยอะไง